ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะฮะ

มีเจ้าของสวนทุเรียนคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีแล้ว
ถูกยิงเสียชีวิตในสวนหลังบ้าน
แล้วก็มีปืนพกตกอยู่ข้างศพด้วยนะครับ
ทีนี้ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญกลายเป็นว่าเป็นลูกสาวของผู้ตายนะครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่สวนทุเรียนนะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบแปดตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
นายประสิทธิ์ลิ่มพัทรพงศ์อายุหกสิบสามปี
ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
พบว่านายประสิทธิ์ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกกับหน้าท้อง
รวมสี่นัดนะครับ นี่ฮะเป็นสวนทุเรียนที่อยู่หลังบ้านของตัวเอง
ใกล้ใกล้กับศพของนายประสิทธิ์มีปืนเก้ามมตกอยู่ในพงหญ้าหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่อีกสี่กระบอกนะครับ
ใต้โคนต้นทุเรียนเนี่ยไปเจออีกปลอกหนึ่งด้วย
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้ทั้งวันทำงานอยู่ในบ้าน
ส่วนสามีเนี่ยไปเข้าสวนหลังบ้าน ซึ่งเนื้อที่นี่ประมาณสี่สิบไร่นะฮะ
มีทั้งยางพาราด้วยปาล์มด้วยทุเรียนด้วย
ภรรยาบอกว่านายประสิทธิ์ชอบพกปืนเวลาเข้าสวน
แล้วชอบยิงปืนในสวนเป็นประจำเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร จนกระทั่งตกเย็นสามียังไม่กลับเข้ามาที่บ้าน
ก็เลยออกเดินตามหา มาเห็นก็พบว่าถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อนบ้านบอกว่าที่ผ่านมาผู้ตายถ้าถามว่าจะมีเรื่องมีปัญหากับใคร
เห็นเขามีปัญหากับลูกสาวคนเดียว มีเรื่องทะเลาะกับลูกสาวมานาน
ก่อนเกิดเหตุเห็นลูกสาวเนี่ยมาที่บ้าน แล้วพอหลังเสียงปืนเห็นลูกสาวของผู้ตายขับรถออกจากสวนทุเรียนไป
ตำรวจก็เลยไปตามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ได้ตัวนะฮะ
นางสาวจุธาพรอายุสามสิบห้าปี ลูกสาวของนายประสิทธิ์ผู้ตาย
นี่ฮะก็เรียกมาสอบปากคำในฐานะผู้ต้องสงสัย จากนั้น นี่ฮะ
ตำรวจไปนำตัวมาจากอพาร์ตเมนต์กลางเมืองชุมพรนะครับพร้อมกับรถยนต์ที่ขับมาหาพ่อเมื่อวาน
ก่อนจะขับออกจากบ้านพ่อไปนี่คันนี้นะฮะรถหรู
บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาเช่าขับนะ นี่ฮะโอ้โหแบบนี้เลยนี่
รถหรูสปอร์ตคันนี้นะฮะเป็นรถเช่าที่ขับไปหาพ่อเมื่อวานนี้
ซึ่งนางสาวจุธาพรเนี่ยเธอปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ

ส่วนภรรยาของผู้ตายนะฮะแม่ของผู้ต้องสงสัยนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวขับรถมาที่บ้านเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายกว่า
อันนี้แม่นะไม่ใช่ลูกสาวนะนี่แม่นะ
ซึ่งตัวเธอเนี่ยอยู่ในบ้านก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์อะไร
ตอนที่นักข่าวกำลังคุยกับ ภรรยาผู้ตายอยู่
ลูกสาวก็เดินมาหาแม่เลย บอกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ยังไงบ้าง
แล้วก็เรียกแม่เข้าไปในห้องสอบสวน
น้องเขาไปหาพ่อหรือเปล่า ไปไปตอนกี่โมงได้อะครับ?
มันมันมันบอกมันจำไม่ได้ว่ากะกะเอา กะเอาประมาณบ่ายบ่ายสองก็ไม่รู้ประมาณ ก็ไม่รู้ อ่าประมาณ อ๋อ อ๋อที่ที่น้องไป
น้องไปไปหาพ่อเนี่ยแล้วก็น้องยังไงบ้างอะน้องได้คุยกับแม่ไหม

ท่านผู้ชมครับเรื่องทางคดีนะฮะ

การภูมิกับการสพหลังสวนนะครับ
ชุมพรบอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย

มาที่บ้านที่อำเภอหลังสวน มาคนเดียว นะ
น่าจะมีปากเสียงกับพ่ออีก แล้วก็เกิดการแย่งปืนกันเกิดขึ้น
จนกระทั่งปืนเนี่ยมาอยู่ในมือของลูกสาว
ซึ่งตอนที่ปืนลั่นไปเนี่ยนะฮะ ที่ยิงออกไปเนี่ยมันกระสุนเข้าขาพ่อก่อน
จนพ่อเนี่ยล้มลงแล้วก็ยังไปยิงซ้ำเข้ากลางหน้าอกพ่ออีกสองนัด
หน้าท้องอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสี่นัด
แล้วก็โยนปืนทิ้งเอาไว้ก่อนจะขับรถหลบหนีไป
จากการตรวจสอบข้อมูลยังพบว่านายประสิทธิ์ผู้ตายมีสวนทุเรียนอยู่สิบไร่นะฮะ
จากทั้งหมดที่ดินสี่สิบกว่าไร่ ค่ะ
ซึ่งปกติก็ค่อนข้างจะใจร้อนหน่อยอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อย
ชอบซ้อมยิงปืนในสวนมีลูกสาวคนเดียวนะฮะ
ก็คือนางสาวจุธาพรลูกสาวชอบมาขอเงินพ่อกับแม่ใช้เป็นประจำ
แล้วก็มักมีปากเสียงกับพ่อบ่อย
ตัวลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แล้วไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
แต่ร้านเนี่ยต้องปิดกิจการไป นะไม่ประสบความสำเร็จ ค่ะ
พอปิดร้านไปแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านกับพ่อกับแม่นะ
ค่าเช่าเนี่ยวันละหนึ่งหมื่นนะอรัชพร
วันละหมื่น สัปดาห์นึงนี่จ่ายเจ็ดหมื่นเช่ามาหลายเดือนแล้วด้วย

อย่างนี้ซื้อขับเลยไม่ดีกว่าเหรอ คือ อาทิตย์ละ เจ็ดหมื่น เดือนละเท่าไหร่เนี่ยค่าเช่ารถเนี่ย นั่นน่ะสิ โอ้โ ห

นี่ไงคือแน่นอนเขาก็มาขอเงินพ่อกับแม่เวลามาขอ

นี่ฮะพอมีเรื่องมีคดีตรงนี้ขึ้นมานะครับทุกผู้ชมครับ
บริษัทเช่ารถมาที่สพหลังสวนเลยนะฮะ ค่ะ
มาขอรถคืนนะครับ
บอกจุธาพรเนี่ยเช่ามาใช้

ยังไม่ได้ส่งเงินค่าเช่าก็เลยต้องมาเอารถคืน
ทางบริษัทบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้เช่าก็เช่ารถมานานนะฮะ

เป็นลูกค้าชั้นดีไม่เคยติดค้างค่าเช่านะฮะ
แล้วก็มาเช่าคันนี้ต่อเนื่องหลายเดือนแล้ว
แต่ทีนี้พอเกิดคดีเขาก็ต้องมาขอรถคืนก่อน
เดี๋ยวไม่มีใครจ่ายค่าเช่านะครับ
สอบปากคำเสร็จนะฮะเรียบร้อยสอบพยานแวดล้อมเรียบร้อย
ตำรวจก็แจ้งข้อหากับนางสาวจุธาพรลูกสาวของผู้ตายนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งผู้อื่นก็คือบุพการี
แล้วก็ตรวจยึดเสื้อผ้าต่างหลักฐานต่าง
ตรวจดีเอ็นเอตรวจคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็ลายนิ้วมือนะฮะ
แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดหลังสวนฝากขังเอาไว้ก่อน

เราส่งคุณดนรวีสุดพุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงข้ามบ้านของนายประสิทธิ์ผู้ตายมาค่ะ
เวลาบ่ายสามโมงสิบเอ็ดนาทีวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเมื่อวานนี้
นี่คือเวลาหลังจากที่เขาถูกยิงไปแล้วนะคะ

ขับเลี้ยวขวาออกมาแล้วก็มุ่งหน้าเข้าพื้นที่อำเภอหลังสวนค่ะ

นี่คือหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว

ก็ไปที่สารเจ้าฮกเล้งเกงในตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวน
ซึ่งก็เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายประสิทธิ์ผู้ตายค่ะ
เราได้คุยกับพี่สาวของคนตายนะคะคุณชมพูนุษย์

น้องสะพ้ายโทรมาบอกว่าน้องชายถูกยิงอยู่ในสวนทุเรียนข้างบ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าพยานหลักฐานมันชี้ชัดจริงว่าหลานสาวคือคนลั่นไกฆ่าพ่อตัวเอง
ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการ
ส่วนตัวเนี่ยในฐานะป้าก็ไม่เคยรู้เลยว่าหลานสาวกับน้องชาย
พ่อลูกคู่นี้จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
เพราะเวลาที่เจอทั้งคู่ก็เห็นว่าปกติกันดี
ส่วนเรื่องความขัดแย้งหรือว่าศัตรูคนอื่นเนี่ย
ยืนยันได้เลยว่าน้องชายไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
และเรื่องการซ้อมยิงปืนเนี่ยนะคะ
น้องชายเนี่ยก็มักจะไปซ้อมยิงปืนในสวนทุเรียนจริง

แล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านคนไหนด้วย
เพราะสวนทุเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพื้นที่กว้าง
แล้วก็ไม่ได้มีบ้านชาวบ้านปลูกอยู่รอบข้างค่ะ

คุณเวียเป็นลูกชาย
ลูกชายของผู้ตายกับภรรยาคนแรกนะคะ
บอกว่าพอรู้ข่าวเนี่ย
ก็เดินทางมาจากอุดรธานีเลยและยิ่งมารู้
น้องสาวต่างแม่นี่โอ้โหเขาบอกเขาพูดไม่ออกเลยมันจุกไปหมด
ไม่คิดว่าน้องจะทำได้ขนาดนี้ทั้งนั้นที่พ่อเนี่ยรักน้องมาก
ตอนนี้เองเขาก็ยังไม่อยากเชื่อ ซึ่งเขาก็ยังหวังอยู่ว่ามันจะไม่ใช่นะ
แต่แต่ถ้าพยาหลักฐานมันชี้ชัดจริงว่าน้องเป็นคนทำอะ
ก็ต้องให้ดำเนินการไปตามกฎหมายอยากบอกน้องด้วยว่า
ถ้าทำก็ยอมรับมันออกมาซะแต่ถ้าไม่ได้ทำก็ปฏิเสธออกมาเลย
อย่างเงียบอยู่แบบนี้ มันจุกมากกว่า พูดอะไรไม่ออกหรอก ถ้าเขาเป็นคนทำจริงๆอะนะ แต่ แต่ใจหนึ่งก็คิดว่า ขอให้ไม่ใช่ ถ้าทำผิดก็รับ
ไม่ได้ทำก็พูดออกมา มันคืออะไร คือไม่ใช่การเงียบ
การเงียบไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่คำตอบ ที่ทุกคนต้องการ
ถามเพื่อนบ้านนะคะว่าเออตอนช่วงเกิดเหตุนี่
พอจะได้ยินหรือเห็นอะไรยังไงบ้างไหม

เพื่อนบ้านบอกบ่ายเมื่อวานนี้เขาได้ยินจริง

แต่ก็คิดว่านายประสิทธิ์ผู้ตายซ้อมยิงปืน
เพราะว่าผู้ตายชอบมาซ้อมยิงปืนในสวนทุเรียนเป็นครั้งเป็นคราวอยู่แล้ว

จนกระทั่งบ่ายสามโมงก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกประมาณสองถึงสามนัด
คิดว่าไอ้สองสามนัดนี้แหละ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกสาวตัดสินใจยิงผู้เป็นพ่อจนเสียชีวิต
แต่สาเหตุคืออะไรเพื่อนบ้านบอกไม่รู้จริงนะ
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันค่ะ